มาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะเมื่อวานนี้ความมือไวใจเร็วของดิฉัน
เฟซบุ๊คต่าง นู่นทะลุไปสปปลาวเลยค่ะดิฉันไปเจอรูปนี้มานะคะ ของประเทศ
คุณฟิล์มรัฐภูมิกับผู้สาวบันไดล่ะนี่
เขาบอกว่าเป็นสาวสปลาวชื่อน้องเอ
คืออ่านอ่านแคปชั่นแต่ละแคปชั่นนี้นะคะน้องผู้หญิงคนนี้เขาลงไว้
คือถ้าเราไม่รู้อ่านผ่านคืออ้าวแฟนฟิล์มหรือเปล่านะคะ
หลายคนก็ตามล่าหาความจริงกันนะคะ
พอทีเรื่องเผือกเขาบอกเลยค่ะว่าสองประเทศเรานะคะ
จับมือรวมกันสามัคคีแฉได้แฉขุดได้ขุดกันนั่นเอง

สาวสวยตามภาพนะคะลงภาพกับพี่ฟิล์มรัฐภูมินะคะ
แล้วก็มีคนมาเม้นต์อย่างที่พี่แจ๊คบอกไป
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อคุณเอเป็นแฟนเก่าของเท้าสุขศรี
คือที่สปลาวเนี่ยเขาเรียกผู้ชายขึ้นด้วยเท้าสิบสี่

กำลัง in love กุ๊กกิ๊กกันอยู่กับฟิล์มรัฐภูมิ

แล้วก็มีอวดของที่ระลึกกันด้วยนะครับ
ว่าจะเป็นแว่นตาได้นั่งรถคู่กัน
คือเหมือนเป็นแฟนไปออกเดทกันว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
ทันทีที่รู้คุณแม่แจ๊คของเราไม่รอช้า
คุณฟิล์มก็ตอบมาเลยบอกว่าเป็นแค่น้องนี่

น้องทีมงานที่มาช่วยที่ลาวนะคะ

มาช่วยพี่ฟิล์มก็ให้กันหมดเลยนะคะ

ลงโพสต์ไปให้คนเข้าใจผิดแต่ไม่เป็นไร

เขาชื่นชอบในฐานะเป็นแฟนคลับด้วย

ฟิล์มรัฐภูมิแอบซุกแฟนอยู่ที่สปลาวเนี่ย

ใช่นะคะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า
ใครจะเป็นหวานใจตัวจริงของฟิล์มนะคะ